แต่สำหรับบางคนมีค่าใหญ่หลวงนัก

บอกว่าคุณยายบัตรประชารัฐผ่านแล้วนะ

กิโลเลยเหรอไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ชอบค่ะ
อะไรหล่นข้างหลังอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูของให้คุณยายหล่นเมื่อกี้อะไรหล่นไม่รู้ คุณยายบุญช่อ
ต่อมตู้ฮะอายุเจ็ดสิบเอ็ดท่านปั่นจักรยานอมยิ้มดีใจมาตลอดทาง
มากินก๋วยเตี๋ยวเรือหน้าสาร

ท่านยิ้มกลิ่มนะนักข่าวก็ถามจัง
คุณยายก็จะเอาเส้นเข้าปากแม่นะฮะ
เอาขายก๋วยเตี๋ยวนะคนขายก๋วยเตี๋ยวบอก
แม่รวยอะไรมาล่ะนะคุณยายบอก
ไม่ได้รวยอะไรแค่ดีใจที่ทำบัตรประชารัฐผ่าน
แล้วคุณยายรู้ได้ยังไงว่าทำบัตรประชารัฐผ่าน
เขาเพิ่งเริ่มลงทะเบียนกันคุณยายบอกว่า
ฉันน่ะแอบไปถามพนักงานธนาคารมา
แล้วพนักงานธนาคารบอกฉันว่าแหล่งข่าวที่ผมบอกอะ
บอกของคุณยายผ่านแล้วนะ แต่โน่นแหละจะได้ใช้ต้นปีหน้า ค่ะ
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละยายบอกยายดีใจอะ
ปั่นจักรยานมาครับร้านก๋วยเตี๋ยวกว่าสิบกิโลเมตร
เพื่อมาฉลองที่ทำบัตรประชารัฐผ่าน

ก็จะเอามาซื้อของกินของใช้ในชีวิตประจำวันนี่แหละ
เศรษฐกิจแบบนี้โอ้โห
นี่แหละฮะ เงินที่เล็กน้อยสำหรับใครบางคน
แต่สำหรับคุณยายและอีกหลายคนเขา
มันเป็นเงินต่อชีวิต ต่อลมหายใจต่อความสุขของท่าน